คุณผู้ชมคะเขาบอกว่าช่วงแบบหนาวแบบนี้
การออกกำลังกายมันทำให้ร่างกายอบอุ่น
คือเขาจะมีเห็นชาวบ้านบางทีแบบมาเต้นแอโรบิกกันใช่ไหม
ทีนี้คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้มาเต้นอาราบิกด้วยค่ะ

แต่แก้ผ้าหมดเลยถอดเสื้อผ้าหมดเลย

ก็นั่นไง คืองงมากว่าแบบเฮ้ยคลายหนาว อันนี้ที่เห็นพยายามเพ่งมองว่าไหนผู้ชายคนนั้นไม่มีนะ แก้ผ้าเพื่อ

เอาให้ดูเฉยดูเฉยว่าเนี่ยชาวบ้านเขาเต้นกันอยู่แบบนี้
แต่ตอนที่ตำรวจไปคุมตัวได้นู่นนู่นนี่นี่นี่นี่ตายแล้ว

เสื้อตำรวจนะจ๊ะโยนให้ตัวหนึ่งไม่พอโยนไปอีกตัวหนึ่ง

เออ นี่แหละเหตุการณ์ กลัวมันอุจจา ทำไมไม่โยนให้ดอมจะไปใส่ให้ไง ทำไมล่ะครับ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมอยู่ตรงลานหน้าหอโหวตหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
อยู่ในสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบ พรรษา

แล้วช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตอนเย็นเขาจะมาเต้นแอโรบิกกันใช่ไหมล่ะ
แต่ชาวบ้านหวาดภาวะเต้นอยู่หันไปมองคนข้าง
เฮ้ยทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าแก้ผ้ามาเต้นโทงอะไรอยู่ตรงนี้
รีบแจ้งตำรวจค่ะตำรวจสายตรวจก็ไประงับเหตุเลย
หาเสื้อผ้าให้ผู้ชายคนนี้เขาได้ใส่
ซึ่งชาวบ้านเขาตกใจแหละเขาหวาดภาวะ
แล้วก็พยายามพูดคุยกับผู้ชายคนนี้นะเขาอายุสี่สิบปีค่ะ
เล่าให้ฟังว่าผมน่ะมาจากอำเภอเสรภูมิ

แล้วก็มาโดนจับข้อหาเมาอารวาสอยู่ตรงหน้าขนส่งที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวไปที่โรงพักเมืองร้อยเอ็ด

หลังจากนั้นเนี่ยตัวผู้ชายคนนี้เขาอยากออกกำลังกาย
อยากออกกำลังกายมองไปเห็นคนเขาใส่อะไรอะ
เสื้อวอร์มกางเกงวอร์มผมไม่มีชุดอะ
ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีเสื้อวอร์มเกงวอร์มเหมือนเขา

แล้วก็ข้ามถนนจากหน้าโรงพักมาเต้นแอโรบิกกับเขา
ก็ผมไม่คิดว่าการที่ผมแก้ผ้าจะทำให้ทุกคนหวาดกลัว
อุ้ย ทุกคนก็กลัวสิคะ หันไปเห็นแบบนี้เออ
ตำรวจก็เลยคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพักษพเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ไปดำเนินคดีแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตามหา ญาติแหละเออ
ตามหาญาติให้มารับตัวเขาเนี่ย

แล้วต้องไปตรวจเรื่องสุขภาพกายสุขภาพจิตด้วยนะ

เออ แม่ เออ